ตรวจค้นนะคะพบว่ามีการเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย
ทั้งตำรวจทหารเจ้าหน้าที่สรรพสามิตส่วนที่กำลังกว่าร้อยนายค่ะ
ตั้งอยู่ในซอยศรีนครินสี่สิบเขตประเวทกรุงเทพนี่เองอยู่ในท้องที่สอนอพระขนง
ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่ามีประชาชนร้องเรียนมา
บอกว่าสถานบริการแห่งนี้ปล่อยให้เยาวชนมามั่วสุมเปิดเกินเวลาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะพบนักท่องราตรีเต็มสถานบันเทิงเกือบสามร้อยห้าสิบคน
เรียกว่ากำลังเต้นสนุกสนานอยู่ภายในสถานบริการนี่แหละ เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวแล้วก็สั่งให้เปิดไฟ
พร้อมตรวจบัตรประชาชนและตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดด้วยนะคะเอาล่ะไปฟังเสียงของรองผู้กำกับโรงพักพระโขนง
ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการครั้งนี้กันค่ะ
แล้วมีคนมามั่วสุมมาก บางครั้งก็มีการเปิดเกินเวลา เมื่อเลิก ปิดสถานบริการก็จะมีผู้ท่องเที่ยวจำนวนมากในก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเนื่องจากคนมาเที่ยวจำนวนมากนะครับ
จึงได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนพระโขนงเนี่ยได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่สรรพสามิต และก็เจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเจ้าหน้าที่ทหารจาก กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับชุดเฉพาะกิจ จึงได้เข้ามาร่วมกันตรวจสอบในวันนี้
ผลการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่พบเด็กและเยาวชน
และก็สำหรับผู้ที่ตรวจสอบตรวจสารเสพติดนะครับ
พบผู้ที่มีเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้นมีสีม่วงหนึ่งรายเดี๋ยวทางเราจะเอาไปส่งตรวจที่โรงพยาบาล
เพื่อตรวจยืนยันการมีสารเสพติดในร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
เมืองต้นนะคะตำรวจดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
มีการใช้แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ลาวเขมรและเวียดนามเป็นผู้หญิงห้าคนผู้ชายสามคน
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและก่อนหน้านี้เคยปิดปรับปรุงร้านไปช่วงหนึ่ง
จะมาเปิดให้บริการอีกครั้งช่วงหกเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ก็จะมีการนำเสนอให้ปิดสถานบริการแห่งนี้ไปอีก ห้า ปี
ตามคำสั่งหัวหน้าคอสชต่อไปด้วยค่ะ